ข่าวไทยรัฐทีวีเพิ่มดีกรีความเข้มข้นกับหกคนข่าว
รับอรุณด้วยข่าวสารยามเช้าไปกับเขมสอนหนูขาว
วิเคราะห์ทุกประเด็นเด่นเที่ยงวันโดยสุภาพคลี่ขจาย
ร่วมเป็นสื่อกลางประสานทุกปัญหากับสืบสกุลพันธ์ดี
ข่าวครบเครื่องทุกค่ำนำทัพโดยพีรวัตร อัธนาค และจอมขวัญ หลาวเพชร ที่พร้อมล้วงลึกทุกประเด็น
เข้มข้น เจาะลึก ทุกคืนกับชัยรัตน์ถมยา